ประเทศกันเลยทีเดียวสำหรับคุณเมย์พิชชนาธิ์ค่ะ เรียกว่าเปิดตัวไม่ทันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องใช้คำนี้นะคะ
เพราะว่าเขาเนี่ยค่ะก็เปิดตัวกับภาพนี้เลยค่ะ
ภาพหวานที่แฟนหนุ่มของเขาเนี่ยค่ะ
เป็นนุ่มนักธุรกิจคุณบิ๊กอัครวัฒน์ค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพนะคะขอเป็นแฟน
เมื่อคืนวันก่อนคือเขาไปเที่ยวกันที่เกาหลีนะคุณผู้ชมค่ะ
ปกติเขาจะขอแต่งงานเนาะขึ้นอะไรกันแบบนี้
อันนี้ขอเป็นแฟนเออ สรุปค่ะ

บอกว่านี่แหละไม่ทนโสดแล้วนะจ๊ะ
ก็ตกลงนะคะก็เป็นแฟนกันเนี่ยแหละค่ะ

ใช่นะคะ bye bye friend zone นะคะ
ก็เรียกว่าหวานกันไม่ทันเท่าไหร่นะคะ
ล่าสุดค่ะมีคนมาโพสต์ค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าอ้างชื่อว่าคุณอ้อมแอ้ม
เขาบอกว่าเขาเคยทำงานอยู่ร้าน
ของแฟนเก่าของคุณบิ๊กแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าผู้หญิงเสื้อดำอีกคนนึงเนี่ยค่ะที่เห็นนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยค่ะ
ชื่อคุณกิ๊กอาจจะเป็นแฟนของคุณบิ๊กมาก่อนนะคะ
คบกันมาสิบปีแล้วอยู่ทำไมคุณเมย์แบบมาฟาดไปเหมือนจะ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
เธอไม่ได้แย่งใครนะคะเธอยอมรับว่าเธอกับคุณบิ๊กเนี่ยรู้จักกัน

แล้วเขาก็บอกว่าคุณบิ๊กโสดตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมา
คือเขาคบกับคุณกิ๊กเนี่ยสิบปีจริงแต่เลิกกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ส่วนคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยค่ะก็คือโสดเหมือนกันเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า

ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาพอดีนะคะแล้วก็ได้มาพูดคุยกัน
คือหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเขาก็ไม่เคยเจอคุณกิ๊กที่เป็นแฟนเก่าคุณบิ๊กเลยนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าใครนะคะที่ปล่อยข่าวมั่วเนี่ยค่ะ
ใดก็ตามแต่ต้องรีบเอาออกภายในสองชั่วโมง

ฟ้องจ้ะโอ้นะคะพร้อมกับแฮชแท็กสุดท้ายดิฉันชอบมากเลยนะคะ
ก็สวยอะค่ะไม่ต้องแย่งแฟนใครหรอกเนาะ
พี่แจ๊คฝ่ายชายเขาเป็นใครอะ
รวยมากเธอ ชื่อคุณบิ๊กอัครวัตรค่ะ เออนิดนึงนิดนึงเขา
พงศิริการค่ะเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงค่ะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์หรูย่านวิภาวดีรังสิต

ใช่ทำไมไม่เฉียดมาเรานะคะมีดีกรีเป็นถึงกรรมการผู้จัดการนะคะ
แต่ที่แน่นะคะดิฉันได้แต่ปาดน้ำลายนะคะวันออกพรรษาเลยค่ะ
ทำบุญมาเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้ปั๊วเท่าคุณเมพิชชนา
คือหลายคนเข้าใจแหละว่าฝ่ายชายเลิกกับแฟนมาแล้วคุณเมย์เลิกกับแฟนมาแล้ว
แล้วเธอไปแย่งแฟนคนที่เธอสนิทมาได้ยังไง
แต่คุณเมย์ก็เคลียร์ชัดแล้วนะคะว่าคุณเมย์ไม่ได้สนิทสนมกับคุณกิ๊ก
เพียงแต่แค่รู้จักกันผ่านกับคุณบิ๊กเท่านั้นเองนะคะ
เคลียร์นะจ๊ะเมย์บอกแล้วนะคะก็สวยขนาดนี้ไม่ต้องต้องแฟนใครหรอก